ล่าสุดเนี่ยเพิ่งปล่อยซิงเกิลมาคุณผู้ชมค่ะ

ว่าอัลบั้มนี้คุณพี่ขาตั้งใจทำอย่างสุดความสามารถ
คือเป็นอัลบั้มแรกของน้องเขาด้วยคุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งหนึ่งในอัลบั้มนี้น้องดีใจมากเลย
เพราะว่าได้ร่วมงานกับลูกทุ่งสาวรุ่นพี่
กับเพลงกล่องของขวัญนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าทั้งตื่นเต้นดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานกับนักร้องในดวงใจนะ
แน่นอนว่าพี่ตายก็ให้คำแนะนำน้องไปเยอะเลยนะฮะ
ก็คลายความกดดันคลายความเครียดไปได้เยอะค่ะ
ก็เอาคำแนะนำของพี่ตายมาใช้กับซิงเกิลล่าสุดนะฮะ
น้องเบลเนี่ยออดอ้อนแฟนด้วยน้ำเสียงหวานด้วยนะคะ
บอกว่าให้แฟนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานในซิงเกิ้ลที่สองของเธอด้วยนะคะ
กับเพลงที่มีชื่อว่าแชทในป่าช้า
เออแต่คุณผู้ชมขาบอกเลยว่านะคะชีวิตจริงช่วงนี้เนี่ยฮะ
หัวใจน้องเบลเนี่ยไม่ได้เงียบเหมือนป่าช้านะจ๊ะ
แววมาว่านักร้องหนุ่มรุ่นพี่เนี่ยลำเพลินวงศกรเนี่ยนะคะ

การลูกทุ่งเขาก็กิ๊กกักกันอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่ามีโมเมนต์กุ๊กกิ๊กน่ารักของทั้งคู่ให้ได้แฟนคลับได้เห็นกันบ่อยเลย
แต่คลิปที่ทำเอาแฟนฟินสุดเลยก็น่าจะเป็นคลิปที่ฝ่ายชายเนี่ย
ไปให้กำลังใจฝ่ายหญิงถึงหน้าห้องอัดเสียงค่ะหวานเหลือเกิน
แล้วถ้าถามจากปากน้องเบลนะน้องเบลก็บอกว่า

ก็เลยวีดีโอคอร์ค่ะไปถามหนุ่มลำเพลินทันทีเลยนะ
ซึ่งเจ้าตัวจะบอกว่าจีบน้องจริงหรือเปล่า
ไปฟังลำเพลินกันหน่อยจ้า
เราเป็นพี่น้องร่วมค่ายกันนะครับ เราทำเพลงด้วยกันนะครับผม
ถ้าถามตรงว่าจีบไหมนะครับก็

คือที่จริงแล้วเรารู้จักกันมานานแล้วนะครับกับน้องเบล
แต่ไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นด้วยกันเฉยๆแต่พอมาเล่นมันก็เลยรู้สึกว่า อาจจะดูสนิทสนมกัน ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งที่จริงแล้วสเปคของผมเนี่ยก็ ก่อนหน้านี้ผมเคย
ก่อนได้เจอกับเพื่อนพี่ๆนะครับ แล้วก็แต่ได้หยอกเล่นกับน้องๆ ก็มีความสุขดีครับ
เพลงนี้ให้กับ แฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะครับผม
ขอชุดล้างใจจะยี่ห้อไหนก็ให้จัดมา
กับแกล้มอะไรก็ให้จัดมาหากอ้ายคิดว่า
จากดาวอังคารก็รู้ว่าเธอเขิน คู่นี้มีมูลนะ เขินที่สุด มีมูลแล้วก็คือภาษากายอะไรทุกอย่าง มีพิรุธ มีพิรุธบอกอย่าได้บอกได้แค่นี้ น่ารักเชียร์เชียร์เชียร์ ใช่ แววตาคือได้ ยังไงก็ได้คู่นี้น่ารักทั้งคู่